แล้วก็เสียใจมากหลังจากประกาศว่ามีการแก้ตำแหน่งนะฮะ
แล้วบอกจะเอาเงิน ห้า ล้านเหรียญเลยเพราะว่าต้องเยียวยาความรู้สึกหน่อย
เธอดีใจไปแล้วอะถ้าอยู่ไปบอกเปลี่ยนใหม่นะ
จริงหรือไม่สายตรวจโซเชียลเราทำงานแล้วครับ
เรื่องกระแสนี้ไม่เป็นความจริงฮะ อา
เป็นข้อความที่กำลังส่งต่อกันอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับ
เรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน ห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
หลังพิธีกรได้ประกาศชื่อสาวงามได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลผิดคน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ ตรวจสอบพบว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
โดยข้อความที่แชร์กันอยู่ขณะนี้อ้างอิงมาจากเว็บไซต์
เล่าข่าวในลักษณะการดัดแปลงเนื้อหา
เพื่อส่อเสียดล้อเลียนเสียดสีนะคะ
โดยข้อความภาษาอังกฤษในย่อหน้าแรกเนี่ยแปลได้ว่า
เป็นผู้ชนะการประกวดนางงามจักรวาลปี สองพันสิบ
จนทำให้เธอต้องโดนถอดมงกุฎภายในเวลาไม่กี่นาทีค่ะ
คิดว่าจริงแล้วประกาศถูกแล้วแล้วมาสลับเนี่ยแหละฮะ
ไม่นานมานี้นะครับเกิดกระแสข่าวลือด้วย
ว่านางงามโคลัมเบียเนี่ยได้ปลิดชีวิตตัวเอง

ฮะจากการตรวจสอบพบแบบนี้ฮะ

มันไม่ใช่ ข่าวทั่วไปที่เป็นสถาบันข่าว

ก็เลยโพสต์คลิปวิดีโอสัมภาษณ์นางงามจากโคลัมเบียไว้เลยฮะ

ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุผลของมันเอง
ฉันมีความสุขแล้วที่ได้มายืนณจุด
นี้ ใช่ เป็นประโยคที่หลายคนจำได้
โอ้ขอบคุณที่บอกประโยคแท้จริงเป็นภาษาอังกฤษ
แต่เอาเป็นว่านี่แหละเธอพูดว่ามันมีเหตุผลของมัน

คือยังไงก็แล้วแต่เรื่องนี้มีหลายทฤษฎีมีหลายการวิเคราะห์

มันเป็นความเชื่อด้วย บางคนบอกนี่แหละมันสมคบคิดกันนู่นนี่นั่น
การเมืองบ้างล่ะ อะไรผลประโยชน์ ระหว่างประเทศบ้างล่ะแต่ ผม ในฐา
บางคนบอกว่าเพราะว่าผู้จัดเป็นเปลี่ยนมือมาจากโดนัลด์ทรัมป์
นะเรื่องนี้เช็คแล้วข่าวมั่วนะครับ
มองในมุมของเพื่อนร่วมอาชีพแล้วกันนะ
เคยผ่านงานประกาศรางวัลประกาศต่างๆมากมายเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นความผิดพลาดที่เกิดจากการอ่าน
ที่ปาดสายตาไม่เร็วพอแล้วก็คำที่เขาโปรยออกไปเนี่ยนะ
การประกวดส่วนใหญ่นะคุณผู้ชม ผลเนี่ยจะบอกที่ สาม ก่อน
ซึ่งไม่เรียกที่ สาม จะเรียกว่ารองชนะเลิศอันดับ สอง ถูก
แล้วก็ที่หนึ่งเนี่ยบางครั้งก็จะเขียนเป็นชื่อของที่หนึ่งเลย
บางที่จะเขียนเป็นชื่อของที่สองก็คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง